มีร้านอาหารตามสั่งแถวแถวอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ยค่ะ
เขามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ปรากฏว่ามีโจรเป็นผู้ชายบุกเข้าไปในร้าน
ก็ตั้งใจจะไปขโมยของนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าหิวหรือเปล่า
อยู่ดีนะไปจุดเตาแก๊สแล้วก็ทอดไข่กิน
แล้วก็คือแบบจุดเตาแก๊สทอดไข่อย่างสบายใจเลยนะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะคะ
อืมเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินไปแบบนิ่งเนี่ยในร้านนี้
ร้านอาหารตามสั่งตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ไปติดไฟที่เตาแก๊ส
ก็เป็นพ่อครัวเองซะเลยครับทอดไข่
แล้วก็เนี่ยทำอย่างใจเย็นนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่านางสาวกัญญาผาสุภักอายุสี่สิบสองนะคะ
ครับเธอบอกว่าเนี่ยมีคนร้ายบุกเข้าไปในร้านอะ
แล้วของที่มันหายไปก็คือไข่ไก่หกฟอง
ขนมสองถุงแล้วก็ในกระทะยังมีน้ำมันพืชอยู่เลย
แล้วก็มีไข่แบบแตกเสียหายอยู่จำนวนนึง
แล้วก็พอไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพนี้ค่ะ
ก็คงจะหิวอะ เอากลับไปเจียวไข่ที่บ้านคงไม่ทันแล้วตรงนี้ก่อน สงสัย
กินมาตรงนี้เลยอะ
ก็เจ้าของร้านนะครับบอกว่าชุมชนแห่งนี้ถูกคนร้ายอารวาส

ก่อนหน้านี้มีบ้านหลังหนึ่งถูกคนร้ายบุกเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์ไปสองคัน
นี่ฮะชาวบ้านเขาก็กลัวกันนอนไม่หลับฮะ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันเริ่มอารวาสถี่ขึ้น

เหมือนเขาเหมือนเขาหิวว่าเหมือนเด็กคนจัดพวกอะไรเนี้ยเขาก็มาปีนขึ้นมาขโมยของพวกอะไรเงี้ยดีนะไม่มีของอะไรมาก เขาได้อะไรไปบ้างพี่
ได้ไข่หกใบแล้วก็ขนมสอง ค่ะ อืม

เห็นว่าแถวนี้โดนบ่อยจริงป่ะ
แต่เจ้าของร้านเขาไม่ได้แจ้งความนะค่ะ
เขาบอกว่าก็ไม่แจ้งความเพราะว่าของมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรที่ถูกเอาไป
แต่ก็อยากให้ตำรวจช่วยมาตรวจให้ถี่มากขึ้นตระเวนให้มากขึ้น

ก็กลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอะเนาะก็ต้องจับให้ได้
แต่ถ้าดูภาพวงจรปิดนี่ตำรวจเห็นก็น่าจะพอรู้แหละว่าใครนะ
เพราะถ้าเป็นคนแถวนี้มันก็ดูไม่ยากนะครับ